วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพังงาขอไปเป็นชาวเกาะสักวัน
เริ่มจากเกาะเรือหางยาวและทีมงานนักวิจัยกลุ่มนี้เดินทางมาปฏิบัติภารกิจที่สำคัญบางอย่าง
เรือกำลังพาเรามุ่งหน้าเดินทางออกทะเลปลายทางคือเกาะพระทอง
ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดพังงาและใหญ่เป็นอันดับห้าของเมืองไทย
อยู่ห่างจากฝั่งอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาเพียงสองกิโลเมตร
จุดเด่นของเกาะพระทองก็
สวยมีทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าซาวาน่าแล้วก็ มีทุ่งเสม็ดแคะ แล้วก็มีนกตะกูม
ที่ผ่านมีต้นเสม็ดขาวขึ้นกระจายอย่างสวยงาม
โอ้โห บรรยากาศภูมิประเทศช่างอเมซิ่ง
สมดังที่เคยร่ำลือจริงเลยล่ะครับ
อีแต๊กของลุงหยุดลงตรงนี้
สงสัยจะถึงที่หมายแล้วกระมัง
และเมื่อมองขึ้นไปบนฟ้าเห็นนกฝูงหนึ่งบินไปมา
โอ้โห เป็นนกที่ตัวใหญ่มากๆเลยล่ะครับ
ลุงแกเอาปลาทะเลที่เตรียมไว้ออกมา
และเอาไปโยนไว้บนพื้นจากนั้นก็เฝ้ารอ
ไม่นานเจ้านกตัวโตที่บินบนฟ้า
ก็ร่อนลงมายืนบนพื้นเพื่อให้เราได้เห็นใกล้ๆ
นี่แหละครับนกตะกรุมแห่งเกาะพระทอง
สังเกตไหมล่ะครับว่าบนหลังของนกมีบางอย่างติดอยู่
นั่นก็คือเครื่องติดตามด้วยสัญญาณดาวเทียมครับ
ที่จะคอยส่งสัญญาณบอกเจ้าหน้าที่นักวิจัยว่า

แสดงว่านกตะกรุมที่เราเห็นอยู่นี่ไม่ธรรมดาจริง
ลองปล่อยว่านกจะสามารถ ปรับตัวเข้ากับธรรมชาติได้หรือเปล่า
เราเคยมีโครงการศึกษาวิจัยเรื่องของศึกษาพฤติกรรม

ที่พบได้ในประเทศไทยแล้วก็มีจำนวนน้อยแล้ว
แล้วก็ประกอบกับในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเอง
เราก็เลยมาจัดเป็นโปรแกรมในเรื่องของการเพาะขยายพันธุ์
ทำเป็นผลงานวิจัยออกมาตั้งแต่ปี
เราร่ำลาเจ้านกตะกลุ่มแล้วออกเดินทางกลับที่พัก
ระหว่างทางเห็นพี่ชาวบ้านเขารวมกลุ่มกันทำอะไรสักอย่าง
ที่มีกลิ่นหอมดึงดูดให้พวกเรา
ต้องหยุดแวะเข้าไปหาเลยล่ะครับ
สิ่งที่พี่เขากำลังคั่วในกระทะที่มีไฟแรง

เมล็ดกายูหรือเม็ดมะม่วงหิมพานนั่นเองล่ะครับแม่
คั่วกันสดใหม่ทุบเปลือกกินกันตรงนี้เลยทีเดียว
กินไปคุยไปจะรออะไรล่ะครับคุณผู้ชม
ขอกินด้วยคนนะครับน้อง
แหมเจอนุ่มหล่อหน้าใสสปอร์ตใจดีแบบนี้
อยากอยู่ที่นี่นานแล้วล่ะสิครับ
อาหารมื้อเย็นเป็นอาหารท้องถิ่นง่ายครับ
ก็แค่ปูตัวโตกุ้งตัวใหญ่แกงเผ็ดปักใต้ร่อยแรง
แค่นี้ไม่ต้องอิจฉานะครับ
การได้ใช้ชีวิตสัมผัสธรรมชาติ
ได้เจอนกตัวใหญ่อย่างนกตะกลุ่ม
ซึ่งเป็นนกหายากไม่ได้เจอกันง่าย
เป็นเสน่ห์ที่หลายคนเดินทางไกล

เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ประทับใจ
และนี่คือสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดให้คนบนเกาะพระทอง
มีรายได้จากการท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น
เรียกว่าคนเลี้ยงนกนกก็เลี้ยงคน
ที่นี่ถือเป็นเกาะแห่งการอยู่ร่วมกันโดยสันติอย่างแท้จริง
รู้แล้วบอกต่อด้วยนะครับ